ไปต่อกันที่อดีตเนรผีปอบจำได้ไหมที่ไปอยู่กับหมอปลา
แต่ว่าอยู่กับเขาไม่ได้อยู่กับเขาไม่ได้นะครับ
คราวนี้ก็เลยบอกว่าขอออกมาใช้ชีวิตอิสระเหมือนเดิม
ปรากฏว่าไปเดินทางฮะขี่จักรยานที่หมอปลาให้เนี่ย
แต่ไปถูกมอเตอร์ไซค์ชนที่ไหนรู้ไหมจากเพชรบุรีนะครับ
ไปถูกมอเตอร์ไซค์ชนที่กำแพงเพชรโอ้โหเถียงกับคู่กรณีใหญ่นะครับ
คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ฮะ
นี่คืออดีตเนรผีปอบครับหรือนายเจริญทรัพย์ศรีนวล
อายุสามสิบหกปีนะฮะนุ่งขาวห่มขาวเหมือนคนปฏิบัติธรรมนะครับ
ไปนั่งพับเพียบอยู่บนถนนพระหลโยธินช่วงตะบนคลองขลุง

เพราะว่าถูกมอเตอร์ไซค์ชนครับขณะขี่จักรยานสีชมพู
ที่หมอปลาให้มาเนี่ยไปตามถนนนะฮะ
ที่เมื่อกี้ที่นั่งถัดถัดอยู่กับบนถนนเนี่ยนะครับ
เจ้าตัวบอกว่าเจ็บสะโพกอะนะฮะแล้วก็ต่อว่าคู่กรณีเลย
เดี๋ยวจะเอาเรื่องนะตำรวจมาพาจะไปส่งโรงพยาบาล

กลัวโดนแยงจมูกกลัวต้องตรวจโควิดสิบเก้า
เจรจากันอยู่นานเกือบชั่วโมงครับสุดท้ายนะครับ
อดีตเนรผีปอบก็ยอมขึ้นรถตำรวจไปโรงพัก
สอบถามอดีตเนรผีปอบเล่าบอกว่า
ปั่นจักรยานมาจากชนบุรีนะกำลังจะไปลำพูนนะฮะ
ก่อนหน้านี้ไปไปทั่วมาแล้วนะครับแล้วก็ออกจากชนบุรี
แล้วก็ไปลำพูน จนกระทั่งมาถึงที่เกิดเหตุ
รถจักรยานยนต์ของนายวรนาศสรรพศรีอายุสิบแปดปี
กำลังจะพาพี่สาวซ้อนท้ายไปด้วยมาชนแล้วล้มลง
ทำให้บาดเจ็บแบบนี้เท้ากับสะโพกเนี่ยมีแผลถลอกตามตัวด้วย
ส่วนปากที่แดงไม่ได้เลือดไม่ได้อะไรนะ
กินหมากนะอดีตเนรผีปอบเขาเขากินหมากเคี้ยวหมากนะครับ
ส่วนคนขี่มอเตอร์ไซคู่กรณีก็บาดเจ็บที่เท้าเล็กน้อย
หลังจากคู่กรณีเข้าไปเจรจาเข้าไปขอโทษขอโพยอยู่พักใหญ่นะครับ
อดีตสามเณรผีปอบก็สงบสติอารมณ์ได้
คราวนี้เกิดใจดีขึ้นมา อ้าวไม่เป็นไรชนฉัน ทำไมฮะ
แต่เดี๋ยวฉันให้ยี่สิบ อะไรนะ ชนแล้วแถมตังค์ให้
ชนฉันเห็นไหมล่ะทำท่าน่ารักแล้วก็หยิบเงินให้ยี่สิบบาท
ห้าเก้าสี่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่อ่าน

ยังไม่พอพอรับคำขอโทษขอโพยแล้วนะให้
เขียนเลขให้สามตัวนะฮะมีเลขสามตัวกับเลขสองตัว
บอกให้คู่กรณีกับตำรวจบอกไงรู้ไหม
นี่ฉันให้ไปเสี่ยงโชคเออเอากับเขาสินะฮะ
นายวรนาศคู่กรณีเล่าบอกว่าขี่จักรยานยนต์นะครับ
จะไปซื้อของที่ตลาดคลองขลุงพอมาถึงที่เกิดเหตุก็มาเจออดีตเนรผีปอบเนี่ย
ปั่นจักรยานตอนนั้นเซไปเซมานะฮะแล้วก็หักออกทางขวาเหมือนจะแซง
แต่รถจักรยานเนี่ยก็หักออกทางขวาเหมือนกัน
แต่จังหวะนั้นพอมีรถตามมาก็เลยหักซ้ายเข้ามา
หากซ้ายเข้ามาชนเปรี้ยงเข้ากับจักรยานของอดีตเนรผีปอบพอดี
เพราะดีที่ไม่เป็นอะไรกันมากนะก็ถือว่าฟาดเคราะห์ร่วมกันไปก็แล้วกัน
เบื้องต้นนะครับตำรวจเปรียบเทียบปรับทั้งสองฝ่ายฐาน
ขับรถโดยประมาทนะครับแล้วก็แยกย้ายกันไป
ส่วนอดีตเนรผีปอบนี่ตำรวจเห็นว่า

เพราะว่ายังเจ็บสะเงาะสงแงะอยู่นะฮะ
ก็พาไปส่งรีสอร์ทนะไปหารีสอร์ทให้นอนนะครับ

โดยคู่กรณีเป็นคนจ่ายเงินค่าที่พักให้นะฮะ
ให้เงินค่ายาค่าอาหารจำนวนนึงนะครับ
แต่กว่าจะยอมไปนะเล่นเอาตำรวจเกลี้ยกล่อม
สงสัยจะชอบใจเครื่องแบบเนี่ยฮะดูหน้านะครับ
อยู่ยาวเลย ไม่ยอมไปสักทีนะฮะ
นี่คืออดีตเนรผีปอบครับ นี่ถ้า เจอกันไกลๆ ค่ะ

สรีระร่างกายผมเผ่าเนี่ยเหมือนผู้หญิงเลยนะฮะ